มาดูเรื่องกระทบกระทั่งบนท้องถนนนะคะเกิดขึ้น
สี่กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ

แยกราชปรารบนะคะคือเกิดการเฉียวชนกัน
แต่ว่าตัดสินปัญหากันไม่ได้ไงตัดสินด้วยกำลังกันเลยนะคะ
แยกเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปค่ะ
เนี่ยค่ะลงมาตะลุมบอลกันเลยแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วมีบางช่วงบางตอนจะเห็นว่า
เห็นน้องที่สวมชุดสีฟ้า

น้องก็ตะโกนร้องบอกนะบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
หนูกลัวหนูกลัวแบบนี้เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ

รถกู้ภัยมาถึงแล้วก็พยายาม
ที่จะเข้ามาช่วยเหลือด้วยการแยกเนี่ยนะคะ

หัวร้อนวางมวยบนถนนสงสารเด็กครับสงสารพี่เสื้อขาวด้วยที่ถูกลุกหลง
หมวกลอยเข้าหน้าเลยขอโทษที่ช่วยอะไรไม่ได้มาก
ไม่รู้ใครผิดไม่รู้ใครถูกแต่แท็กซี่ไม่น่าทำแบบนี้นะคะ
ที่เขาเอามาลงไว้เนี่ยทราบข้อมูลแบบนี้บอกว่าคนตัวสูงที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่
ไปเกิดเฉียวชนกับคนขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีสวมเสื้อสีน้ำเงินซึ่งตัวเล็กกว่า
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์มากับนักเรียนที่สวมชุดยุวกาชาตินะคะ
แต่ช่วงที่ลงไปคุยเนี่ยคุยกันอยู่สักพักไม่น่าจะตกลงกันได้ค่ะก็เลยเกิดการชกต่อยกันขึ้น
การจราจรก็ติดขัดไปเลยนะคะช่วงนั้นคุณผู้ชมจะเห็นนะคลิปบางช่วงบางตอนเนี่ย
คนขับแท็กซี่ซึ่งตัวใหญ่กว่ายกชายที่ขี่รถจักรยานยนต์คือยกเขาขึ้นมาเลยอะ
แล้วเหมือนจะทุ่มลงพื้นแล้วก็มีคนวิ่งเข้าไปห้ามไม่ได้ทันนะคะ
ขณะที่คนขี่รถจักรยานยนต์ปลาหมวกกันน็อกกะจะให้โดนพี่คนขับแท็กซี่
แต่ไปโดนพลเมืองดีที่สวมเสื้อสีขาวที่เข้าพยายามเข้ามาช่วยเนี่ยนะคะ
แต่ว่าปัดออกได้ทันนะคะก็บาดเจ็บไปเล็กน้อย
และระหว่างที่ชุลมุนกันนั่นแหละรถกู้ภัยก็มาถึงพอดีนะคะ
ส่วนเด็กผู้หญิงเนี่ยที่ตอนนี้นั่งลงแล้วแล้วก็กรีดร้องไปด้วยแล้วบอกว่า
หนูกลัวช่วยด้วยหนูกลัวเนี่ยนะแล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วย
คนถ่ายคาดว่าน่าจะเป็นลูกสาวของคนขี่รถจักรยานยนต์เพราะว่าเห็นมาด้วยกันนี่นะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปมีคนเข้ามาแสดงแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะส่วนใหญ่
ไปในทิศทางเดียวกันเลยสงสารเด็ก เห็นกับตาแบบนี้มาเจอเหตุรุนแรงแบบนี้เนี่ยนะคะอ้าว
คลิปนี้ให้คุณผู้ชมดูแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราตรวจสอบต่อนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วจบลงอย่างไรค่ะ